อ้าวนี่ก็เหลือเกินครับทุกผู้ชมครับที่ศรีสะเกดนะ
เขาไปบุกจับพระที่วัดกันนะฮะในกุฏิเนี่ยยาบ้งยาบ้าเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ
แล้วทั้งเสพทั้งขายนะฮะเอาไปดูให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ของหลวงพี่ใช่ไหมครับนี่ ใช่ไหมครับ ครับอ่า ใช่แล้วเอา เอา พี่หลวงพี่เอามาจากไหน หลวงพี่เอามาจากไหนครับบอกผมเลยมาจากไหน เด็กมาให้
นี่ฮะทั้งยาบ้าทั้งปืนทั้งลูกกระสุนเต็มไปหมดเลย
กุฏินะครับอุปกรณ์เสพยาบ้าก็มีครับทุกผู้ชมครับ
ชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจ แล้วก็สพวังหินนะฮะ
ไปที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลบุสูง ไปควบคุมตัวพระกฤติมา
อายุสามสิบหกกับพระอภิชาติอายุสี่สิบแปด มีคารวาสอีกคนนึง
ชื่อนายสถาพรอายุยี่สิบเก้านี่ฮะคือในกุฏิเนี่ยเจอยาบ้าด้วยนะฮะ
ยาบ้าที่เหลือจากการเสพในจำนวนนึงมีปืนไทยประดิษฐ์อีกกระบอกหนึ่ง
นี่ปืนนะฮะกระสุนอีกยี่สิบสี่นัด แล้วมีอุปกรณ์การเสพยาบ้าด้วย
คือกุฏิของพระกิติมาเนี่ยเจอพวกอาวุธกับยาบ้า
กุฏิหนึ่งของพระอภิชาตินี่เจออุปกรณ์เสพยาบ้า
แล้วมีรถอยู่คันหนึ่งรถของนายสถาพร
นี่คันนี้จอดอยู่ที่วัด ไปค้นในรถเจอยาบ้าสองถุง
รวมกันสามร้อยสิบสี่เมตร เอาไปซ่อนไว้ที่แถวประตูฝั่งคนขับ
นี่สถาพร สอบสวนไปสอบสวนมาทั้งสามคนยอมรับแบบไม่อิดออดเลยนะฮะ
บอกเป็นแก๊งค้ายาบ้า ทั้งพระทั้งนายสถาพรเนี่ยฮะ
ขายให้ใครขายให้วัยรุ่นในพื้นที่ ถามว่าแล้วมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง โอ้โห
ทั้งวัดเนี่ยมีอยู่พระอยู่สองรูปนี่แหละพระกิติมากับพระอภิชาติเนี่ย
คือในช่วงโควิดระบาดตั้งแต่เมื่อสองปีก่อน วัดแห่งนี้ไม่มีพระอยู่เลยนะ
แล้วไม่รู้ยังไงพระกิติมากับพระอภิชาติเนี่ย
ที่เป็นพระจากที่อื่นเนี่ยเขาก็เดินทางอะไรเนี่ยมาถึงที่นี่เนี่ย
ชาวบ้านก็เลยนิมนต์บอกว่าโอ้โหที่วัดเนี่ยไม่มีพระอยู่เลย
มนต์หลวงพี่ทั้งสองรูปเนี่ยจำพรรษาที่นี่ได้ไหม
หลวงพี่สองรูปนี่ก็ไม่ขัดศรัทธาของญาติโยม จำพรรษาที่นี่เลยฮะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ร่วมกับนายสถาพรขายยาบ้า ค้ายาบ้าเสพยาบ้า โอ้โห
ชาวบ้านบอกว่าวันดีคืนดีมีเสียงปืนดังมั่งวัยลงวัยรุ่น
มาที่วัดทั้งวันเข้าออกเข้าออกทั้งวัน
นายสถาพรเองก็มาทั้งวันชาวบ้านก็เลยไปกระซิบบอกตำรวจ
บอกมาดูให้หน่อยตำรวจก็มาดูให้เรียบร้อยเลย
ดีแล้วล่ะฮะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะแย่ไปกันใหญ่
ใช่ขอบคุณชาวบ้านด้วยนะคะเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้หลายหลายครั้งเนี่ย
เป็นความร่วมมือกันของคนในพื้นที่ชาวบ้านก็ช่วยกันสอดส่องสิ่งที่ผิดปกติอะ
จะได้นิมนต์พระดีมาอยู่ที่วัด